ละครับคุณผู้ชมไปดูชาวบ้านทุ่งแต้ที่จังหวัดยะโสธร
ร่วมกันฟื้นฟูประเพณีจุดไฟตูมกา
หลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินตูมกาคืออะไร
เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูประเพณีที่นี่กันนะครับ
ชาวบ้านบ้านทุ่งแต้อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร
พากันเข้าไปในป่าใกล้ชุมชน
เพื่อช่วยกันเก็บลูกตูมกาหรือว่าภาษาอีสานบอกขี้กา
ภาษาเหนือบอกมะติ่งหรือมะตึง
เป็นต้นไม้นะครับเป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง
ที่มีเปลือกแข็งทรงกลมก้านยาว

นำมาทำเป็นไฟตูมกานำไปจุดถวายเป็นพุทธบูชา
ในวันออกพรรษานั่นเองนะครับ
โดยวิธีทำไฟตูมกานั้นเมื่อได้ผลตูมกาสดมาแล้ว
ก็จะนำมาขูดผิวสีเขียวออกให้หมดล้างขัดให้สะอาดนะครับ
เหลือแต่ผิวสีเหลืองนวล จากนั้นก็เจาะเปลือกคว้านเนื้อและเมล็ดออกให้หมดนะครับ ค่ะ
นำมาเจาะรูตามลวดลายที่วาดไว้ เสร็จแล้วก็จะได้ลูกตูมกาที่พร้อม
จะนำไปเป็นไฟตูมกาแบบนี้ให้คุณ

ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงเคยเห็นเขาทำขายนะฮะ
แห่ไฟตูมกานะครับ สว่างไสวัยแล้วก็โอ้โหเป็นเป็นดาวเป็นกิโลครับผม อืม

ครับบางที่ชาวบ้านก็นำมาทำแบบนี้เป็นผลิตภัณฑ์ขาย
ก็คล้ายกับกะลามะพร้าว นะฮะแต่ว่าอันนี้ ใช่ครับ
จะทำเป็นประเพณีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการทำถวายวัดด้วยนะครับ
แต่เดิมชาวบ้านบ้านทุ่งแต้จะใส่เทียนไว้ในลูกไฟตูมกา
เดินถือเป็นไฟส่องทางจากบ้าน
รวมตัวกันที่วัดในคืนวันออกพรรษา
แล้วก็นำไปแขวนประดับประดาษไว้รอบวัด
กล่าวคำบูชาพระรัตนไตรและสวดมนต์ไหว้พระ

ซึ่งเป็นประเพณีโบราณที่สืบท่อต่อกันมา
เพียงแห่งเดียวในประเทศไทยครับ
ในปัจจุบันมีการตัดดัดแปลงไฟตูมกา
ด้วยการใส่หลอดไฟทำเป็นโคมไฟตูมกาบ้างละฮะใช้ไฟฟ้าแทนการจุดเทียนประดับประดาสถานที่ให้สวยงามไปอีกแบบเหมือนกันนะครับ
โดยปีนี้มีการจัดงานจุดไฟตูมกาถวายเป็นพุทธบูชาโดยพร้อมเพรียงกันที่วัดบูรพาในตำบลทุ่งแต้ในคืนวันออกพรรษาวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับ
สิ่งที่สำคัญคือชาวบ้านเนี่ยเขาได้ไปเก็บลูกตูมกาด้วยกันก็ถือว่าเป็นกุศโลบายในการที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยสมัครสมานสามัคคีด้วยนะครับครับผม
ส่วนเรื่องของลูกตูมกาจริงแล้วตูมกาเป็นพืช
แล้วก็นำเมล็ดมาเป็นสมุนไพรได้
เขาบอกโหสรรพคุณสามสิบสี่สิบประโยชน์นะครับ
อย่างเช่นเมล็ดแก่เป็นยาขมเจริญอาหาร
ดื่มชงแก้เบาหวาน
แล้วก็บำรุงสายตาบำรุงหัวใจ
นี่ผมคงพูดไม่หมดนะถ้าจะพูดตรงนี้นะ
แก้โลหิตพิการนะฮะลำต้นใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้พิษภายในราก
มีรสเมาเบื่อใช้เป็นยาแก้ไข้มาลาเลีย
เยอะเลยสรรพคุณเยอะ เยอะมากนะครับ
แม่ผมกลับบ้านที่คราวนี้ผมว่าผมต้องไปหาลูกตุมกาแล้วล่ะ

ลูกตรงกลางเป็นของเล่นครับผม